อีกหนึ่งเรื่องที่ฝากเตือนภัยกันเอาไว้นะครับขโมยขโจรที่มันมาในรูปแบบของนักหลอ กลวงเป็นพวกต้มตุ๋น อืมอื
แล้วก็หลอกว่าเป็นพนักงานการไฟฟ้าแต่มาเก็บเงินค่าประกันหม้อไฟ
โอ้โหงานนี้เสียไปหลายหมื่นนะครับ

ดูภาพนี้ไปนะครับเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีดำรูปร่างทวมคนนี้
เขาเดินเข้าไปในบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าหมู่สองตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ขณะนั้นนะครับภายในบ้านก็มีตาเยื้อนและยายสวาสตร์
คือเป็นสองตายายวัยแปดสิบกว่าคือผู้สูงอายุอยู่เพียงลำพังสองคนเท่านั้นแหละ
คนร้ายก็อาศัยจังหวะนี้หลอกสองตายายว่ามาเก็บค่าประกันหม้อไฟ
คือด้วยความที่ว่าก็ไม่ได้เอกใจนะครับหยิบเงินให้เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะสามหมื่นบาทเยอะมาก
บาท หยิบให้เลยครับแล้วคนร้ายนะก็หลบหนีไปอุ้ย
เพราะเธอบอกว่าก่อนหน้านี้คนร้ายรายนี้เคยมาหลอกเก็บเงินค่าประกันหม้อไฟไปแล้วถึงสองครั้ง

แต่ด้วยความสงสัยเลยโทรไปเช็คกับการไฟฟ้าถึงได้รู้ว่าเขาไม่มีนโยบายแบบนี้มาตามเก็บเงินถึงที่บ้านเนี่ย

แต่ดูเหมือนคนร้ายมันได้ใจครับกลับมาอีกครั้งครั้งที่สองนะ

ครั้งที่สองเนี่ยหลอกเอาเงินคุณตาคุณยายไปอีกหมื่นห้า

แล้วครั้งล่าสุดที่เราเห็นในภาพนั้นเพราะว่าทางบ้านเขาตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
เลยทำให้เห็นว่าครั้งที่สามไอ้คนร้ายคนนี้เนี่ยเข้ามาอีกครั้งแล้วก็มาหลอกเอาตังค์สองตายาย

เอาสามครั้งรวมแล้วเท่าไหร่อะหกหมื่นสาม

เนี่ยครับไปลองฟังเสียงกันหน่อยฮะ

ที่ไม่มีใครอยู่อยู่กันตามลำพังแก่
ที่ชอบมาหลอกคนแก่ค่ะให้ระวัง
ถ้าเกิดเห็นผิดท่าผิดทางก็ขอให้โทรบอกลูกหลาน
กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายนะครับมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็ขอเตือนภัยผมย้ำตรงนี้แล้วกัน
ระวังจริงมิจฉาชีพทั้งหลายที่มาในรูปแบบแบบนี้
คือทางภาครัฐเขาไม่ได้มีนโยบายกันแบบนี้
โดยเฉพาะอย่างนี้การไฟฟ้านะครับถ้าจะไปชำระงงชำระเงินอะไรเนี่ยเอาให้ชัวร์อืม
ไปที่การไฟฟ้า ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ นะเป็นไม่มีนโยบายออกมาแบบนี้นะ ค่ะ